สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ไทยรัฐจอบประเด็นคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีลุงวัยห้าสิบปีคนหนึ่งเมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
หกโค้งไปชนรถยนต์จนได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่กู้ชีพมาช่วยเหลือจะนำตัวส่งโรงพยาบาลกลับโวยวายแล้วก็บอกว่านี่เป็นเพียงการจัดฉากเพื่อซ้อมแผนเท่านั้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกงเข้าช่วยเหลือชายอายุ ห้าสิบ ปี ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกมีบาดแผลตามใบหน้าและร่างกายหลายจุด จนเลือดโชกไปทั้งตัว
ซึ่งจากการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกลับไม่ยอมขึ้นรถพยาบาลและเดินไปมาคล้ายคนเมา เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานแต่ก็ไม่สำเร็จ
อ้างว่ามีคนจัดฉากให้รถชนกัน พร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมา แต่เป็นคนขับรถเก๋งที่ถูกชน

ส่วนสาเหตุตำรวจยังต้องรอสอบปากคำอีกครั้ง ส่วนที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุบนถนนสาย สามสามหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ แปด ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม
ซึ่งที่เกิดเหตุพบนายสมชายอ่อนเจริญอายุ สี่สิบเก้า ปีรปภบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีดำ
อยู่ในสภาพพังเสียหายแต่ไม่พบคู่กรณี
จากการสอบสวนคาดว่าถูกรถยนต์เฉียวชนแล้วหลบหนี
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสืบสวนตามตัวคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ
บนถนนบายพาสสาย เจ็ด ตอนที่ สาม ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ทำให้ด้านหน้ารถตู้โดยสารพังยับเยินและมีผู้บาดเจ็บห้าคน
ซึ่งคนขับได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายที่เหลือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อระบุว่าขณะชะลอรถเพื่อเบี่ยงเข้าเส้นทางคู่ขนาน
จู่ก็ถูกรถตู้คู่กรณีที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะในพื้นที่ตำบลนาหออำเภอด่านซ้าย
ทำให้รถจักรยานยนต์ตกลงไปใต้สะพานหน้าวัดศรีมงคล

กู้ภัยเข้าตรวจสอบพบเด็กชายถาปกรณ์อุ่นแก้วอายุสิบเอ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
นอนแน่นิ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุจึงช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอำเภอด่านซ้าย
โดยเปิดไฟเตรียมเลี้ยวขวาเข้าวัดศรีมงคล
แต่จู่ผู้บาดเจ็บก็ขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นมาทางด้านขวา
แล้วเฉียวชนจนกระเด็นตกลงไปใต้สะพาน
มาด้านไหนด้านขวา แล้วยังไงต่อพี่ ด้านขวาครับ ก็เกิดอุบัติเหตุข้างล่างเลยครับ ครับผม คือเขาชนรถคันนี้ก่อน อืมแล้วสภาพเด็กมอเตอร์ไซค์เป็นไง หนักไหม เออ หนักอยู่ครับ เมื่อเด็กชายผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
ตำรวจสพด่านซ้ายก็จะเข้าสอบปากคำอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกดึงรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำขึ้นมาจากคลองน้ำ
บริเวณสะพานข้ามคลองยี่สิบสามฝั่งใต้หมู่สี่
ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
หลังพุ่งชนราวสะพานตกลงไปในคลองจมมิดทั้งคัน
ส่วนนายสมพงศ์ทองคำอายุหกสิบสี่ปี
คนขับรถกระบะมีพลเมืองดีช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้
หนึ่งในนั้นคือนายวินัยกลิ่นหวนอายุห้าสิบหกปี
ประธานอบตศรีษะกระบือซึ่งเสี่ยงชีวิต
กระโดดลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเล่าว่า

แต่ขากลับรถเสียหลักชนราวสะพานไม้หัก

คว้าค้อนวิ่งกระโดดลงน้ำ
แล้วทุบกระจกช่วยเหลือออกมาจากรถ

ที่สามารถช่วยอีกหนึ่งชีวิตเอาไว้ได้